วีรกรรมเลือดเย็นของ แอมไซยาไนด์ ค่ะ
แล้วทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เกี่ยวกับแด้ อืม
และแอมว่าเอ๊ะหรือทั้งคู่เนี่ยอาจจะเคยร่วมกระทำการอะไรด้วยกันหรือเปล่า
โอ้โหแล้วมันซับซ้อนมันสลับกันไปหมด

คุณผู้ชมครับกรณีของคุณซายที่เสียชีวิตไปเมื่อปีสองพันร้อย
แม่รัฐดามา แม่รัฐดามาบอกแม่เชื่อหมดใจเลยตำรวจ
รับคดีหน่อยได้ไหมแม่เชื่อหมดใจว่าลูกสาวแม่คนนี้เนี่ย
กลับจากประเทศต่างประเทศมาคืนเดียวตายเลย
แล้วก่อนหน้านี้สนิทสนมกับซายมาตลอด
แอมกับซายสนิทสนมกันมาตลอด
ไปดูความเชื่อมโยงหน่อยซายกับแอมเนี่ยนะครับ
ซายเนี่ยเสียชีวิตเจ็ดกรกฎาคมสองพันร้อยห้าสิบแปดครับ
คุณผู้ชมที่กรุงเทพมหานครที่คอนโดมิเนียมของเธอ
ระบุว่าสาเหตุคือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
วันดังกล่าวแอมไปรับทรายที่สนามบินครับ
ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
และหลังจากทรายเสียชีวิตพบว่าทรัพย์สินที่

พอไปถามแอมก็บอกว่าประมูลขายไปแล้ว

ก่อนหน้านี้ซายเคยมาซื้อตึกที่จังหวัดนครปฐม
แล้วแม่คิดว่าสงสัยจะรู้จักกันเพราะครั้งนี้แหละ
แล้วสนิทกันจากนั้นสนิทกัน
แอมเนี่ยขอยืมเงินทรายตลอดเลยแล้วไม่เคยใช้คืน

สนิทกันภาษาอะไรล่ะแม่บอกทรายตายเนี่ย แอมไม่มางานศพเลยอะ
ไม่มางานศพทรายเลยอะ เอาล่ะครับคุณผู้ชม
ทุกครั้งที่มีชื่อคนนี้ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าฟังคนนี้ดี
ระพี ชำนาญเรือ ระพีชำนาญเรือให้ สัมภาษณ์ที ไรมีประเด็น ทุกที ที่ผม เพิ่งได้ รับทราบข้อมูล แต่ผมไม่ มั่นใจว่าทาง แนวทางการสืบสวครับ
นะครับผู้ประสานงานเหยื่อในคดีที่เกี่ยวข้องกับแอม
มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับกับตำรวจชุดดำเนินคดี
ดูแลคดีนี้แล้วมาเปิดเผย บอกว่า คดี ของทรายเนี่ย เมื่อกี้เรียนให้ทราบไปแล้ว ว่าไม่มั่นใจ
เขาต้องการให้ไปตามหาหลานสาวเขารู้ช่องทางหมดแล้วพีคนนี้
นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะบางคนไม่รู้แล้วก็ลืมไปแล้ว
นะครับไปตามหาหลานสาวของซายสิ
เพราะหลานคนนี้มีเอกสารบางอย่างที่แอมเนี่ยลงลายมือชื่อเอาไว้
เป็นผู้จัดการมรดกไปเป็นได้ยังไง
แล้วมีข้อมูลว่าแอมเนี่ยเคยยื่นเอกสารชิ้นนี้ให้กับสามีชาวต่างชาติของซาย
ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อข้อมูลและพยานหลักฐาน
นี่ครับชี้ให้ตำรวจไปหาหลานมา และขณะนี้
คุณผู้ชมผมขนลุกสู้ของเหยื่ออีกลายที่จังหวัดกาญจนบุรี
เป็นเหยื่อลายใหม่ยังไม่อยู่ในกระบวนการสอบสวนเลย
หลักฐานนี้นะนะเกี่ยวกับบัญชีการเงินของผู้เสียชีวิตที่ขณะนี้
อ้าวเป็นบัญชีของผู้เสียชีวิต แล้วทำไมมันเดินบัญชีอยู่ล่ะตอนนี้
โดยมีวงเงินหลายแสนบาทครับและมีความเชื่อมโยงกับแอมด้วย
เป็นคนทำธุรกรรมทั้งที่ไม่ใช่ญาติของเหยื่อ
ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาจกรรม
เอามายังไงพี่พี่อัดมายังไงเนี่ย พี่อัดไปมอบกระเช้า
แล้วตั้งใจจะมอบเงินสดที่รวบรวมจากแฟนคลับ ห้าหมื่น บาท

โดยบอกว่าเนี่ยเก่งกล้า
เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ละพีบอกว่าพี่อาจจะโกรธผมนะ

ตังค์ไม่เอาผมเนี่ยมีอุดมการมีอุดมการประกาศ
อุทิศจะทำงานเพื่อสังคมเอาล่ะมาถึงช่วงที่ผมจะบอกว่าระพีเป็นใคร
แล้วพีชำนาญเรือเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาเคยประกาศตัว
แล้วเขาเคยช่วยเหลือคนมามาหลายครั้งแล้วนะครับ
ถ้าจะนึกถึงก็เปรียบเทียบแบบกันจอมพลังอะไรอย่างนี้
อะไรแบบนี้อัจฉริยะอย่างนี้นะนี่แหละครับ
เขาบอกว่ากราบแทบอกเลยพี่อย่าคิดว่าผมยิงนะ
ที่ผมไม่เอาตังค์เนี่ยคือผมประกาศเอาไว้
มันเป็นอุดมการณ์ของผมนี่ครับ อย่างไรก็ตามวัน
อย่างที่ผมบอกตำรวจใหญ่เขาจะประชุมกัน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีครับมาสรุปสิ
วันนี้บิ๊กโจ๊กจะเคาะโต๊ะแล้ว แต่ละท้องที่
มันเป็นยังไง คืบหน้ายังไงรายงานมารายงานมารายงานมา ค่ะ
นี่แหละครับแล้วก็จะรับเรื่องเพิ่มเติม
คุณผู้ชมมันมีแนวโน้มมีแนวโน้มว่ามันจะมีผู้เสียหายเพิ่ม

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเกิดว่ามีผู้เสียหายเพิ่มเป็นคดี
แล้วก็มีการแจ้งดำเนินคดีเพิ่มเนี่ย
ถามว่าทนายทุกวันนี้ ที่ดูแล
จำได้ ทนายก็พูดก่อนหน้านี้บอกว่า เออ

พี่เบิร์ตฟังใหม่ ฟังใหม่ไปพร้อม ๆ กันทนายคนนี้ทนาย
ทนายเนี่ยบอกว่าจะรับทำคดีก้อย คดีก้อยที่เป็นข่าวจำได้ใช่ไหมข่าวที่แบบเป็นจุดเริ่มเรื่องเลยอะจะรับทำคดีก้อยคดีเดียว อ้าว เอาทำไม
แล้วที่เหลือเนี่ยที่เหลือเกิดสมมุติจะมีหมายจับอะไรเพิ่มเติมเนี่ย

จะเป็นฝ่ายจัดหาทนายให้กับแอมเอง
โอ้โหอย่างนี้ถ้าสมมุติเหยื่อณจนถึงตอนนี้สิบสี่ราย

ตัดก้อยออกไป เพราะว่าก้อยเนี่ยทนายธนิชาเขาดูแลอยู่เออ

ถ้าแอมเขาจะเอานี่แอมเขาอยู่ในเรือนจำ
เขายังไม่ได้บอกคุณเลยว่าเขาอยากเขาอาจจะอยากให้ทำคดีเพิ่มก็
ตอนนั้นคุณประกาศแล้วคุณจะทำทุกคดีไม่เหรอ?
ก็เนี่ยตอนนี้นะคนที่ให้ข้อมูลนี้เนี่ย
เป็นทีมงานของทนายแอมนี่แหละ
นางสาวธนิชาเอกสุวรรณวัฒน์เนี่ยค่ะ

ตัวทนายรับทำคดีให้แอมแค่คดีเดียว
คือคดีของก้อยเหยื่อรายที่สิบ

ส่วนเหยื่อรายอื่นเนี่ยที่มีการออกหมายจับมาเนี่ย

จะเป็นคนจัดหาทนายให้แอมตามจำนวนหมายจับเลย
เมื่อกี้ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูแล้วไง

ทนายเนี่ยรับทำคดีก้อยคดีเดียวอีกสิบสามหมายเนี่ย
ก็ให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหา

แล้วอันนี้ แอมเนี่ยเขาได้ทราบข้อมูล

เมื่อวานนี้ตำรวจเข้าไปแจ้งหมายจับเพิ่มเติมกับแอมนะหนึ่งหมายจับนะ
เราพยายามถามทนายว่าคุณทนายคุณทนายคะ
หมายจับที่ตำรวจไปแจ้งกับแอมเพิ่มเติมในห้องขังนั้นน่ะคือหมายอะไร
หมายของเหยื่อลายไหนทนายไม่บอกค่ะ
ตอนนี้เนี่ยแอมรับรู้แค่ว่าตัวฉันเองเนี่ยมีหมายจับสองคดีเท่านั้น

คืออะพอรับรู้แค่สองคดีแต่คือจริงด้านนอกเนี่ย
เราเองเสพข่าวเราก็จะรู้ไงว่าตำรวจเขาก็เตรียมเอาข้อมูลแล้ว
จะมีการทยอยขอสารอนุมัติออกหมายจับออกมาอีกเรื่อย
ความเสียหายของเหยื่อที่มันเพิ่มจำนวนมากขึ้น
ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมนี่ทนาย
ทนายมีการส่งภาพนิ่งหน้าทันทสถานหญิงกลางมาให้ทีมข่าวดูนะ
แล้วบอกแบบนี้บอกว่าแอมน่ะออกจากห้องกักโรค
แล้วก็ย้ายไปอยู่ตึกบัวเมตตาแล้ว
แล้วก็มีการฝากเงินฝากเงินให้แอมไป สองพัน
จะได้ให้แอมเอาไว้ซื้อพวกเสือผ่ารองเท้า

ซึ่งจริงเท่าที่ตามข่าวมาเนี่ยนะ
ข้อมูลจากทางผอทันทะสถานหญิงกลาง
ก็บอกว่าแอมเป็นผู้ต้องขังที่ปรับตัวได้ดีเลยนะ
มีความเฟรนลี่ผอก็ใช้แบบนี้
คืออะไรอะคือชวนผู้ต้องขังคนอื่นพูดคุย
อันนี้ตอนที่อยู่ในห้องกักโรคเนี่ยนะคะไม่ได้มีอาการซึมเศร้า

นี่ก็ตรงกับลักษณะนิสัยของแอมที่ญาติของเหยื่อ
เล่าให้ฟังนะว่าเออเป็นคนอัธยาศัยดี
สนิทเก่ง สนิทเก่ง ใช่นี่ไงก็เลยถามไงว่าอ้าว

บอกว่าอ๋อกินข้าวได้ปกติเลยก็ปรับตัวได้ดีแล้ว

แล้วเกี่ยวกับเรื่องลูกล่ะ อะลูกเนี่ย อ่า
ถ้าเกิดเป็นลูกสองคนของอดีตสามีที่เป็นตำรวจที่เป็นรองผู้กำกับอันนั้น
ฝั่งนั้นก็อยู่กับพ่อพ่อดูแล
แล้วลูกในคันอะ ลูกในท้องที่บอกตอนนี้ท้องสี่เดือนอยู่ใช่ไหม
คือนะตอนนี้เขาวัดจากชีพจรหัวใจ

ความเครียดต่างหรือว่าความดันสูงที่เคยมีก่อนหน้านี้
อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเด็กในท้อง
และคำถามคือถ้าเกิดต้องติดคุกไปนาน
ติดคุกจนคลอดทำยังไงอะ

แล้วหลังจากคลอดเขายังไม่ได้พรากลูกกับแม่ออกจากกันนะ
เขายังให้แม่ให้นมลูกอยู่จนถึงลูกอายุประมาณสักสี่เดือน
แล้วหลังจากนั้นนะคะคือต้องคุยกับทางครอบครัวที่อยู่ด้านนอกว่า
ตั้งใจจะเอาลูกไปเลี้ยงไปดูแลไหม
เพราะเขาจะไม่ให้เด็กโตในเรือนจำนะ
คือต้องให้ออกมาอยู่ข้างนอกหรือว่าอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่
ก่อนเด็กจะอายุหนึ่งขวบนะคะ
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมศาลจังหวัดอุดรธานีอนุมัติหมายจับแอมแล้ว
คดีแด้น่ะ นะคดีที่แด้ตายเนี่ยนะครับ
ในข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
นะครับแด้นะอันนี้เป็นคดีแด้นะ ค่ะ
จากกรณีที่นายสุธิศักดิ์ภูลขวัญหรือว่าแด้อายุสามสิบหกปี
ชาวราชบุรีเป็นในทุนเงินกู้แล้วก็เป็นสามีใหม่ของแอม
แล้วก็ตายที่หอพักแห่งหนึ่งที่อุดรธานีเมื่อ สิบสอง มีนาคม
หมอบอกว่าไงหัวใจเต้นผิดจังหวะ
กระทั่งตำรวจสืบสวนจนพบหลักฐานว่าแด้ถูกคนอื่นทำให้ตาย
จึงขอสารออกหมายจับแอม
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดอุดรธานีอนุมัติหมายจับแล้ว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนและอีกไม่เกินสิบวัน

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีจะโอนคดีมาให้ส่วนกลางแล้ว
ดำเนินการกันต่อไปดำเนินคดีกับแอมไป
จะได้ทำแบบภาพรวมทุกคดีไป
ขณะเดียวกันชุดทำงานของตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เขารวบรวมพยานเพื่อขอให้ศาลแต่ละพื้นที่
ออกหมายจับแอมทั้งหมดเก้าหมายครับ ครับ
ไม่นับรวมหมายจับเดิมในคดีของก้อยนะ

โดยหมายจับใหม่ที่จะขอสารออกหมายจับคือ
คดีของจุ๋ม จุ๋มจันทรรัตน์นะครับ
คนนี้เสียชีวิตที่เพชรชบุรีท้องที่สพชะอำ
คดีของบีสุรัตน์นะครับนี่นางจันรัตน์เนี่ยนะฮะอ่า
คดีของบีสุรัตน์คนนี้อยู่ท้องที่สพลูกแก่

คดีของปลาท้องที่สพเมืองกาญจนบุรี
รายนี้แจ้งเขาหาพยายามฆ่าเพราะอะไร
เพราะว่ารอดชีวิตไง ปลารอดชีวิตไงครับ
จำได้ใช่ไหมที่บอกว่าไปนัดเจอกันที่ห้าง
อาเจียนเข้าโรงพยาบาลหัวใจหยุดเต้น

หนึ่งหกหกเก้า ตอนนั้น หัวใจหยุดเต้นแล้วปั๊มขึ้นมาได้นั่น

ก็คือคดีของผู้กองนุ้ยครูตายและสารวัตรปูไงครับ
อกจากนี้ยังมีคดีของเจนิดนะครับ
ในท้องที่สพโพรงมะเดือจังหวัดนครปฐม
แล้วคดีของครูออสที่สพดอนตูมนะครับ
ซึ่งขอสารออกหมายจับแล้วในข้อหาเดียวกันคือ
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
สำหรับอดีตสามีของแอมคือพันธุ์ตำรวจโทวิทูล
ก่อนหน้านี้ท่านถูกย้ายไปสพสวนพึ่งใช่ไหม

ยกเลิกไอ้คำสั่งย้ายนั้นแล้วมีคำสั่งใหม่
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
สั่งอีกครั้งสั่งบอกท่านพันธบทโทวิทูล
ท่านไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก่อนนะจังหวัดราชบุรีนะไม่ใช่ส่วนกลางนะ
หรือที่เขาเรียกว่าสปกรราชบุรีน่ะ
เพื่อไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานกับหลักฐาน

เดี๋ยวจะส่งไปรักษาการตำแหน่งรองผู้กำกับการสพสวนพึ่ง

นี่ฮะนี่แหละครับคุณผู้ชม

พอมานั่งฟังข่าวนี้นะค่อยไล่เรียง
แต่ละวันมันมีความอัปเดตเพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะคุณผู้ชม
และอันนี้ค่ะที่มันเพิ่มขึ้นมาที่มันงอกขึ้นมา
เอ๊ะวงของเหยื่อแอม

กรุ๊ปแชร์มีแบบพวกแบบที่เกี่ยวพันกับตำรวจ

ใช่จำนำรถแล้วมีเงินกู้มีอะไรแบบนี้ใช่ไหม
แต่อันนี้ภาพที่อยู่หน้าจอ

พระก็จะตกเป็นเหยื่อแอมด้วยเหรอคุณผู้ชม

ว่าเอ๊ะแอมเนี่ยวางยาหลวงตาที่บุรีรำวางยาในน้ำดื่มเหรอ
แล้วพอหลวงตาฉันไปเนี่ยก็หมดสติมือแข็งลิ้นแข็งแต่ว่ารอด
สภาพหลวงตาที่รอดออกมาไม่เหมือนเดิมทุกวันนี้หลวงตายังพูดไม่ชัดเลย คือเรื่องนี้นะ
ทางชาวบ้านที่เขาไปทำบุญกับหลวงตาเนี่ย
หลวงตาท่านก็อายุแบบเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ไปทำบุญที่สำนักสงฆ์ในอำเภอประโคนชัยที่บุรีรำค่ะ
แล้วชาวบ้านที่ไปทำบุญเนี่ยนะฟังเรื่องเขามา
และเอาเรื่องมาโพสต์ลงโซเชียล
บอกว่าหลวงตาเนี่ยเป็นเหยื่อของแอมเหมือนกัน

ข้อความในโพสต์ดูสิจัวหัวมาเลย
คือช็อกมากตกใจมาก
หลวงตาสนทนาเล่าให้ฟังว่านึกได้
เคยเป็นหนึ่งในเหยื่อผู้เคาะร้ายที่โดนแอมสายนายจนล้มหมดสติ
ทุกวันนี้พูดไม่ชัดแขนขาหมดเรี่ยวแรง
แล้วมีคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยนั่งคุยกับหลวงตาด้วยนะ
ลองฟังดูหน่อยไหมคะว่าหลวงตาน่ะเล่ายังไงค่ะ

โยมแอมเนี่ยนะตอนนั้นเข้ามาหาแล้วก็มาถวายน้ำดื่ม
หลังจากนั้นอาตมาก็ล้มหมดสติไปเลย
อยู่บริเวณสาราที่ตั้งพระพุทธรูปฝั่งตะวันออกของสำนักสงฆ์

เล็บมือเล็บเท้าเขียวนะ
ถ้าเกิดจะเป็นอย่างนี้ก็จะเหมือนกับหลายเคสที่เป็นเหยื่อแอมไง
ใช่ แล้วก็ลิ้นแข็งด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นปีที่แล้วนี่เอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ฟังชาวบ้านหน่อยฮะที่ไปทำบุญที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ครับ
มากับเพื่อนมาแต่กับผู้หญิง
แล้วก็เอาสมุนไพรประมาณ สามสี่ คนนี้แหละค่ะ
แล้วก็เอาสมุนไพรบอกว่าสมุนไพรนี้เป็นยารักษาร่างกาย

ท่านก็เลยฉันฉันเสร็จก็มีอาการอย่างนั้นเลยอย่างที่พูด
แล้วตอนนี้ปีกว่าท่านเห็นข่าวไงคะท่านเห็นข่าว
แล้วท่านก็เลยว่าโอ้จำได้แล้วสิ่งที่ท่านป่วยน่ะ
ที่กินสมุนไพรเพราะผู้หญิงคนนี้
นี่ไงชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ใช่ไหมคะ
พอเรื่องมันโดนแชร์ในเฟซบุ๊กไปเนี่ย
โอ้โห ทางเมื่อวานนี้นะตำรวจ

พันธุ์ตำรวจเอกวิศนุอาพรพงศ์ค่ะ
ผู้กำกับที่สพกระสังเนี่ย
แล้วก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสพลงพื้นที่เลย
คุยกับหลวงตาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอ้าว
มันจะเป็นอีกคดีที่มันก็จะงอกมาแล้วก็ใหญ่โตนะคะ
ปรากฏว่าพอถามหลวงตาถึงเรื่องแอมว่า
แอมเนี่ยเคยมาถวายน้ำดื่ม
แล้วหลวงตาเนี่ยพอหลังจากดื่มแล้วหมดสติไปจริงหรือเปล่า
หลวงตาบอกแบบนี้อัตมาจำไม่ได้อ้าว
ก็มีญาติโยมทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดมาทำบุญ
มาถวายสิ่งของกับอาตมาอยู่เรื่อย
อาตมาจำไม่ได้แล้วก็ตอนที่อัตมาเป็นลมหมดสติน่ะ
ตอนนั้นน่ะอัตมาไปทำความสะอาด
อยู่ฝั่งทางฝั่งทางฝั่งทางทิศตะวันออกของที่พักสงฆ์อะ
ญาติโยมที่เขามาทำบุญก็คงเห็นอัตมาหมดสติอยู่
ก็พาส่งโรงพยาบาลอาตมาอายุเยอะแล้วจะเจ็ดสิบแล้ว

อ้าวงั้นแปลว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานยืนยันนะคะ
คุณผู้ชมว่าแอมเนี่ยเคยมาที่พักสงฆ์แห่งนี้
แล้วที่ท่านที่หลวงตาท่านเป็นลมเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าหมดสติจากที่แอมวางยาในน้ำดื่ม
หรือว่ามันมาจากสาเหตุอะไรกันแน่
เพราะว่าตัวหลวงตาเองก็ให้ข้อมูลว่าจำไม่ได้
ทีนี้คนโพสต์บ้างล่ะคนโพสต์ก็ บอกว่าแต่ไม่ทราบที่จะเล่าให้ฟัง
ก็เรื่องที่โพสต์ไปเนี่ยได้ยินมากับหู
ชาวบ้านยืนยันว่าหลวงตาเล่าให้ฟังจริงไม่ได้แต่งเรื่องขึ้น
แต่ถึงแม้ว่าตอนหลังหลวงตาจะปฏิเสธ

แต่แอมคนละแอมกันไม่เกี่ยวกับแอมที่เป็นข่าว
แต่ชื่อแอมเหมือนกันอะไรก็ตามเนี่ย
อยากให้ตำรวจพิสูจน์ความจริงหน่อย
เพราะทางฝั่งของคนโพสต์น่ะ
ก็บอกว่าแค่มาโพสต์เฉย
ไม่ได้จะสร้างเรื่องไม่ได้จะสร้างกระแสอะไรเลยนะคะ